ข่าวนี้ค่ะใส่สบงแล้วทรงหลงทาง ดึก ยังไง
ทุ่มทำไมพระรูปนี้ถึงไม่จำวัดอยู่ที่วัดถูกไหม
มาเห็นเดินอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปพยายามถามค่ะ
แล้วถามเอ๊ะทำไมท่านก็พูดจาวกไปวนมาแปลกๆนะคะ

จำได้ไหมครับมาจากไหนครับ ก็แย่

นี่แหละค่ะพระรูปนี้อายุหกสิบปีแต่เมื่อกี้นะพยายามถาม
ท่านก็พูดจาวกไปวนมาชาวบ้านเขาไปเจอค่ะ
ว่าเอ๊ะผิดสังเกตนะเห็นพระห่มแค่ใส่สบงกับอังสะ
แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำบ้านประดู่ลาย
ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะคะตอนสักประมาณสี่ทุ่มกว่า
ก็ถามพระท่านท่านก็ตอบมาแบบวกวนฟังดูแล้วจับใจความไม่ได้
ทีนี้ก็เลยต้องพาพระท่านไปพบกับพระครูโกศลวชิรกิจ
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
เจ้าอาวาสวัดประดูลายนะนะถามพระรูปนี้อยู่สักสองชั่วโมง
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องไม่ค่อยจะเข้าใจแต่ก็พอจับใจความได้นะ
ว่าพระรูปนี้เนี่ยชื่อว่าพระชัยดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดคลองแขยง
ในพื้นที่ตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานที่กำแพงเพชรนี่แหละ
พระชัยน่ะพูดเกี่ยวกับรถคันหนึ่งด้วยคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดี
เพราะว่าพระชัยบอกแบบนี้ว่าอาตมาเพิ่งจะไปซื้อรถมา
แล้วพอถามว่าเนี่ยท่านมันเป็นรถอะไรจอดไว้ที่ไหน
ท่านก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะคุยไปคุยมาเหมือนจะไม่เข้าใจใช่ไหม
ก็เอาจีวอนมาให้ให้ท่านห่มให้ท่านคลุมก่อน
แต่ท่านห่มจีวอนเองไม่ได้ห่มไม่ถูก

นั่นไงทีนี้พอเกือบเที่ยงคืนค่ะ
ญาติของพระชัยเนี่ยก็มาหาเพราะว่าญาติเขาดูในเพจ
เหยียวดำนิวส์ก็ลงโพสต์ประกาศตามหาย่านะคะ
ว่าพระชัยเอาเงินที่ญาติจากกรุงเทพโอนมาให้สองหมื่น
แต่ตอนนี้รถเก๋งอยู่ไหนก็ไม่รู้คุยก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าเมื่อหลายปีก่อน
พระชัยเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุตกจากเสาไฟฟ้าแรงสูง
สมองก็ได้รับการกระทบกระเทือนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ว่านี่หรือเปล่าคือสาเหตุที่ทำให้มีอาการว่า
พูดจาไม่ค่อยจะเข้าใจพูดวกวนไปมา
ก็ขอเอาตัวพระชัยไปสงบสติอารมณ์ที่วัดคลองแขยงตามเดิมก่อนนะคะ
ทีนี้มันมีจังหวะที่นักข่าวกำลังกลับ
แล้วไปสังเกตเห็นนี่เลย
ทะเบียนกไก่งองูห้าสี่เก้าเจ็ดเนี่ยนะคะ
จอดอยู่ข้างทางแล้วเปิดไฟหน้ารถทิ้งเอาไว้ด้วย
ทีนี้พอตรวจสอบรวมถึงเรียกญาติของพระชัย
ให้ลองเอากุญแจมาสตาร์ทดูซิ

พอมาถึงปั๊บเนี่ยเอากุญแจเสียบก่อน
ไขบิดกุญแจสตาร์ทติดด้วย
อ้าวงั้นแปลว่ารถคันนี้หรือเปล่าที่พระชัยซื้อมา
แล้วถามว่ารถคันนี้อยู่ห่างจากจุดที่เจอพระชัยเนี่ย
ห่างเท่าไหร่ห่างสามกิโลค่ะ

ขอฝากรถคันนี้เอาไว้ที่ป้อมก่อนได้ไหม
แล้วเดี๋ยวทางญาติเนี่ยจะมารับกลับต่อไปด้วยนะคะ อืมค่ะ